คิดที่ไม่ตันเหมือนชื่อของคุณตันพาสกรณฑี
นักธุรกิจชื่อดังผู้บุกเบิกธุรกิจชาเขียวนั้น
เป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักอย่างดีนะคะ

ทำให้ธุรกิจชาเขียวนั้นประสบความสำเร็จค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เหนื่อยเวลาที่ท้อ
การได้อยู่กับครอบครัวการได้รับประทานอาหาร
กับภรรยาคู่ใจนั้นถือว่าเป็นการชาร์จแบตที่ดี
ติดตามหลักในการบริหารชีวิตและบริหารงาน
ของนักธุรกิจผู้ไม่เคยมีความคิดหยุดนิ่งได้

ดูหุ่นแล้วก็น่าจะชอบกินเป็นอันดับ
ช่วงเวลาสบายๆ หลังเสร็จสิ้นการดูแลธุรกิจที่หลากหลาย ของผู้ชายที่มีความคิดไม่หยุดนิ่ง ตันภาสกรนที ผู้บุกเบิกธุรกิจชาเขียว เขามักเลือกที่จะผ่อนคลาย ด้วยการรับประทานเมนูเด็ดคู่ใจ
อย่างครั้งนี้ได้มาเยือนเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ร้านโปรดที่ต้องแวะเวียนไปทุกครั้งก็คืออ๋องทิพรส
เมนูโปรดชามนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งสองเส้นบะหมี่และเส้นใหญ่ใส่กระดูกหมูลูกชิ้นปลากาย
และปิดท้ายความอร่อยที่ไก่ทอดเที่ยงคืนซึ่งต้องยอมต่อคิวรอไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีเลยล่ะค่ะ
แต่อิ่มไหนก็ไม่อร่อยและสุขใจเท่ากับได้รับประทานไปพร้อมกับภรรยาคู่ใจ
คุณอิงสุนิสาภาสกรณฑีที่เป็นทั้งคู่คิดในการทำธุรกิจ
และคู่ชีวิตที่เติมเต็มความสุขในทุกครั้งเมื่อกลับถึงบ้าน
เกือบทุกครั้งที่ไปดูธุรกิจในต่างจังหวัด ตันภาสกรณทีมักจะพาครอบครัวไปด้วย
เพราะงานที่มีมากและนาฬิกาชีวิตผ่านไปเร็ว
การจัดสรรชีวิตแบบนี้จึงได้ทั้งงานได้ทั้งเที่ยว
ซึ่งถือว่าคุ้มค่าและลงตัว
ไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรอว่าเราจะต้องหกสิบผมเกษียณก่อนเราลูกโตก่อนเราค่อยไปเที่ยวลูกแต่งงานก่อนค่อยไปใช้เงินอย่างเงี้ยก็ทำไปเที่ยวไปนะครับอย่างเงี้ยก็ไปด้วยเที่ยวด้วยไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เวลาของครอบครัวก็สามารถที่จะไปด้วยกันได้ไม่ได้เป็นข้ออ้างนะครับ และหากได้อยู่บ้าน
ตันก็ไม่พลาดที่จะจับจักรยานคู่กาย
ปั่นไปพร้อมกับภรรยาและลูก

พร้อมเจ้าอีชิสุนัขดำคู่ใจ

คือโซโลแกนประจำตัวของตันพาสกรณฑี

และมองว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้

ทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นร้านกาแฟ

แต่ยังคงใช้กลยุทธ์การตลาดที่จับใจ
ทำให้ทุกคนจำภาพตันได้ดี

ผู้บุกเบิกตลาดเครื่องดื่มชาเขียว

ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้นะครับ
ถ้าคุณยังสู้อยู่คุณก็สามารถผ่านไปได้

ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อย่างวิลล่ามาร็อกรีสอร์ทปานบุรี
และวางแผนต่อยอดโครงการยูโฮเทลเชียงใหม่
เงินลงทุนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
รวมทั้งโรงแรมอิสตินตันเชียงใหม่แห่งนี้

บริเวณสี่แยกรินคำกลางเมืองเชียงใหม่

ก็เพราะต้นไสที่มีอายุกว่าร้อยปี

แล้วผมก็มาเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง
ก็อยู่ในรั้วต้นใหญ่มากเลย

คือคือกลัวคนอื่นจะมาตัดทิ้งอะ

คือเอ๊ะ ถ้าผมสามารถเป็นเจ้าของที่แบบนี้
ผมสามารถจะรักษาต้นไม้สองสามต้นนี้
ธุรกิจโรงแรมในเครืออิชิตัน

ที่ตันตั้งใจวางรากฐานให้แข็งแรง
พร้อมส่งต่อให้ลูกสาวดูแล

เมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องตั้งใจ

ทุกห้องถูกออกแบบในสไตล์ญี่ปุ่น

ผสมผสานกับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว
และสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจนี้

ก็คือการบริการที่ใส่ใจทุกรายละเอียด

เอาใจใส่นะครับโรงแรมที่นี่ต้องบอกแล้วผม
ผมทำเสมอว่าผมจะอยู่เองเกือบทุกห้องอะ
มันก็เหมือนกับเอาใจเข้ามาใส่แต่เอาทำสิ่งที่เราอยากจะอยากจะใช้เองด้วย
งั้นก็จะออกมาได้อบอุ่นแล้วก็น่าใช้ไม่ใช่แค่มาค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับ
กล้าคิดทำเร็วและแตกต่างบวกกับความเฉียบคมในการใช้กลยุทธ์ทางการตลาด
นี่แหละคือหลักคิดแบบตันที่ทำให้ชีวิตไม่เคยตัน
พิมรจิต เอื้อวงชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน